คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของอุบัติเหตุทางน้ำกันนะครับ
หนุ่มไฟแรงเจ้าของรีสอร์ทชื่อดังเมืองนครศรีธรรมราช
แล้วก็เป็นว่าที่ผู้สมัครสอสอพักภูมิใจไทยเนี่ย
เจ็ดสกีแล้วก็ได้รับอุบัติเหตุจมน้ำเสียชีวิต
ขณะที่หลานชายวัยสามขวบของเขารอดตายอย่างปฏิหารนะครับ
ตำรวจสพเชียนใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับรับแจ้งเหตุเจ็ตสกีพลิกคว่ำ
ทำให้มีผู้จมน้ำหายไปจำนวนสองคน
เหตุการณ์เกิดขึ้นในลำคลองการะเกดบริเวณหน้าชูใหม่รีสอร์ทตำบลท้องลำเจียก
เชียนใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็รุดไปตรวจสอบพร้อมกับนักประดาน้ำหน่วยกู้ภัยใต้เต็กตึง
พบว่าที่เกิดเหตุมีกระแสน้ำไหลเชี่ยว
แต่ตอนไปที่เกิดเหตุพบเจ็ดสกีลอยพลิกคว่ำอยู่หนึ่งลำ
และมีเด็กชายวัยสามขวบที่พยายามจะเอาชีวิตรอดนะครับ
ด้วยการว่ายน้ำและคว้าเจ็ดสกีเอาไว้
เจ้าหน้าที่รีบลงไปช่วยเหลือขึ้นมาได้แล้วก็ถือว่ารอดตายปฏิหารนะครับ
แต่ว่านายศักตพงศ์ชูใหม่อายุ สามสิบสี่ ปี ซึ่งเป็นเจ้าของกิจการชูใหม่รีสอร์ท
และก็เป็นคนขี่เจ็ดสกีลำดังกล่าวจมน้ำหายไปครับ
บรรดานักประดาน้ำและชาวบ้านช่วยกันงมค้นหาอย่างต่อเนื่อง
ใช้เวลานานกว่าสองชั่วโมงจนพบศพของนายศักตะพงศ์
แล้วก็นำร่างขึ้นมาบนฝั่งอย่างทุลักทุเลพอสมควรนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายศักตพงศ์ขี่เจ็ดสกีนำน้ำมัน
ไปให้เรือท่องเที่ยวที่น้ำมันหมดโดยพาหลานชายวัยสามขวบนั่งไปด้วย
แต่ก็ไปเจอกับกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวจนเจ็ดสกีพลิกคว่ำ
และนายศักตะพงศ์พยายามคว้าตัวหลานให้เกาะเจ็ดสกีไว้
ส่วนตัวเขาเองก็หมดแรงจมน้ำเสียชีวิตในที่สุดนะครับ
สำหรับนายศักตะพงศ์นั้นเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรง
ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวครบวงจรแล้วก็มีกิจกรรมล่องเรือ
ชมสองฝั่งคลองการเกษหรือว่าแม่น้ำปากพนัง
ปัจจุบันนั้นอยู่ระหว่างการเตรียมตัวลงสมัครรับเลือกตั้ง
เป็นสสนครศรีธรรมราชสังกัดพรรคภูมิใจไทยนะครับ